แต่ที่จังหวัดอ่างทองนี่เขาก็มีคนดวงดีดวงเฮงเหมือนกัน
จำได้ไหมที่จังหวัดอ่างทองแห่งนี้ตอนนี้โด่งดังมาก
ก็คือที่วัดสนามชัยมีการบูชาไอ้ไข่
นี่ค่ะไปที่วัดกันเลยค่ะวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองจ้ะมีคนดวงเฮงค่ะ
ร่วมกับชาวบ้านมาทำบุญเลี้ยงพระด้วยการจัดการรำถวายแบบนี้จ้า
มีการนำรำถวายแล้วใช่ไหมคะก็มีการนำหนังกางแปลง
แล้วก็อาหารคาวอาหารหวานมาเลี้ยงฟรี
หลังจากที่เขาบอกกันว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีที่นครศรีธรรมราช
มาอยู่ที่วัดสนามชัยได้หนึ่งเดือนก็ให้โชคให้ลาบกันไปแล้ว
นี่มีการไล่รำนะคุณผู้ชมคือหนึ่งในคนดวงเฮงเนี่ยเป็นหญิงสาว
ที่เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยสิบหกกันยายนนี่นะคะตัวเองเดินทางมากราบไหว้
มาขอโชคขอลาบกับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยแห่งนี้
รวมถึงมีการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกับทางแม่ค้าที่บริเวณลานวัดนะคะ
ก็ซื้อในวัดไปเนี่ยสองใบผลก็คืออ้าวถูกรางวัลที่สี่คุณ
โชคไปเลยก้อนใหญ่ค่ะก็เลยเดินทางมาร่วมบุญแล้วก็มาแก้บน
ในครั้งนี้ด้วยแบบจัดใหญ่จัดเต็มเหมือนกันมีการเลี้ยงอาหารด้วยนะคะ
แล้วก็มีการจัดหนังกลางแปลงมีการระบำรำฟ้อน
โอ้โหงานใหญ่จริงนะคุณนะ